เรื่องราวของการช่วยเหลือกันในช่วงโควิดแบบนี้
นะคะหลายคนก็ประสบปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินใช่ไหมคะ
แต่ก็ยังมีเรื่องดีเกิดขึ้นเพราะว่ามีแม่ค้าขายข้าวแกงเนี่ย
เขาเปิดร้านให้ทานกันในราคาประหยัด
แล้วก็ทานฟรีกันด้วยอยู่ที่ไหนตามไปทานกันค่ะ

อะไรนะคะมีเมนูเยอะแยะมากมายคุณชนะคุณใบตอง

ว่ากันว่าเป็นร้านข้าวแกงราคาถูกที่สุดในเมืองสงขลาเลย
ที่ว่าถูกเนี่ยก็คือขายข้าวแกงถุงละสิบบาทเท่านั้น

แล้วขายแบบนี้มากว่ายี่สิบปีแล้วนะ

ส่วนข้าวราดแกงราคาก็แค่ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาท
เมนูน่ารับประทานหลายเมนูเลย
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อวานนี้ทางสิทธิ์เก่า
วิเชียนชมสามสิบหกได้ร่วมใจกัน
เปิดบริการข้าวแกงแกงฟรี
แก่ผู้สูงอายุคนพิการเด็กนักเรียนนักศึกษา
ผู้ที่มีรายได้น้อยรวมถึงประชาชนทั่วไป
เปิดเป็นอาทิตย์แรกนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเที่ยงโอ้โหคนเยอะถล่มทลายเลย
ซึ่งทางสิทธิ์เก่าวิเชียนชมสามสิบหกเนี่ย
เขาบอกว่าจะทำต่อเนื่องทุกวันอาทิตย์
ทำไปจนกว่าจะผ่านพ้นสถานการณ์โควิด
เป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน

มาทานกันฟรีหรือใครเดือดร้อนลำบากอะไรก็มาทานกันได้นะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยง
เขาเริ่มมีการแจกอาหารเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คนเยอะแต่ก็มีมาตรการป้องกันเอาไว้อย่างรัดกลุ่ม
มีเจลแอลกอฮอลล้างมือเอาไว้เห็นไหม

แล้วแต่ละคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
มีการเว้นระยะห่างกันตามสมควรนะคะ

ว่าใครอยากจะไปรับประทานอาหารฟรี
ด้วยความเดือดร้อนลำบากก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ไปได้ที่ร้านข้าวแกงป้าไผ่
อยู่ปากซอยสิบแปดถนนทะเลหลวง
ย่านชุมชนวชิราเขตเทศบาลนครสงขลา
แล้วก็ย้ำว่าเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ
เช้าถึงเที่ยงนะคะ
แล้วก็เคารพกฎกติกามารยาทด้วย
ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะคะ